คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับใครที่จะ วางแผนเดินทาง
โดยเฉพาะทางเรืออาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าอย่างที่เห็นนี่คือภาพของสถานการณ์คลื่นที่เราอาจจะต้องเจอกัน

ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ช่วงเวลาที่ต้องเจอก็คือช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่
นะครับแต่ว่าล่าสุดมีการขยายเพิ่มไปนะครับยาวนานไปถึงวันที่ ยี่สิบเลยทีเดียว
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือแผนที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมจะพบว่าขณะนี้เอง
ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวร่องฝนครับ

ขณะนี้เองมีทิศทางเบี่ยงลงมาแบบนี้
แน่นอนเชื่อมต่อกับอีกหนึ่งห่อมฝนที่อยู่แถวบริเวณประเทศพม่า

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนสามวันนี้นะครับ
ก็จะพบว่านี่คือแนวร่องฝนนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูสีชมพูดีจุดที่มีฝนตก
จะพบว่ามีการเขยิบลงมาปกคลุมเมืองไทย
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็แนวปะทะก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังเพราะว่าอาจจะมีฝนเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนก็
อาจจะมีเรื่องของฝนตกชุกตกหนักจนทำให้เกิด น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะครับส่วนมาดูอีกภาพภาพหนึ่งนะครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์คลื่นนะครับซึ่ง
ก็จะพบว่ามีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ตอนบนจะสังเกตว่ามีลักษณะเป็นสีม่วงสีน้ำเงินน้ำเงิน
ก็คือคลื่นสูงสองสามเมตรเลยทีเดียว
ส่วนฝั่งอันดามันยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่อง
คลื่นที่เป็นสีชมพูคือคลื่นที่มีความสูงประมาณสามเมตร
สังเกตว่าเข้ามาประชิดตรงแนวชายฝั่งแถวบริเวณอันดามันตอนกลางนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบีอาจจะต้องระวัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงผิดปกตินะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคจุดที่จะต้องระวังฝนในวันพรุ่งนี้
มีจังหวัดไหนบ้างนะครับเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จังหวัดที่ต้องระวังก็คือลำปางพยาวแพร่น่านอุตราดิษฐ์ตากพิศนุโลก
ชรชบูรณ์เชียงใหม่เชียงรายลำพูน
ส่วนในบริเวณภาคอีสานนะครับ จังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม
มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีชัยภูมิแล้วก็นครราชศรีมา
ส่วนภาคกลางนะครับราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาฏนครสวรรค์ลบบุรี

ตะวันออกครับชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ
อย่างที่บอกทะเลคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ

เพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราชธานีครับ

ก็ประกอบไปด้วยระนองพังงาภูเก็ตนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร
พรุ่งนี้โอกาสการเกิดฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับร้อยละหกสิบ

ช่วงเวลาที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือ

หลังจากนี้เป็นต้นไปยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ